เรื่องนี้ค่ะผู้เสียหายเป็นเด็กชายเป็นนักเรียนชั้นมห้า
เขาขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนท้ายกับเพื่อนมาแล้วก็กำลังจะกลับรถที่บริเวณจุดยูเทิร์น
แต่แล้วจู่คุณผู้ชมคะมอเตอร์ไซค์ยกขยงมาจากไหนไม่รู้ตามมาด้านหลัง
แล้วก็ซัดโอ้โหถล่มเขาทำร้ายจนบาดเจ็บสาหัสแบบนี้เลยค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมคะนักเรียนหรือว่านักเลงนี่เป็นนาทีที่ผู้เสียหายนักเรียนชั้นมห้านะคะ
วัยสิบเจ็ดปีเขาถูกคู่อริขี่มอเตอร์ไซค์ตามมานี่โอ้โหไล่ลงไปใช้ไม้เบสบอล
ใช้อาวุธของโอ้โหต่างๆในการฟาดเหล็กไม้เบสบอลต่างๆแล้วก็เสียงดัง
ตุ้มที่คุณผู้ชมได้ยินเมื่อสักครู่ ไม่ใช่เสียงปืนนะคะแต่เป็นเสียงระเบิดที่เขาประดิษฐ์แล้วมาปาถล่มคู่อริกลางเมืองโคราชแบบนี้ค่ะ
จุดเกิดเหตุนะคะอยู่ที่บริเวณจุดกลับรถค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวจะมีกล้องหลังรถเนี่ยบันทึกภาพนาทีที่ผู้เสียหายขี่มอเตอร์ไซค์มา
แล้วก็คนก่อเหตุก็ขี่มอเตอร์ไซค์ตามไล่มาติดๆก่อนที่จะมาก่อเหตุทำร้ายเขาแบบนี้ด้วย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น สามสิบ ตุลาคมที่ผ่านมาในเมืองโคราชนะคะ
ผู้บาดเจ็บเนี่ยเขาก็โอ้โหถูกฟันเข้าที่แขนขวาเย็บสามเข็มหัวแตกเย็บอีกห้าเข็ม

ตัวคนเจ็บเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าขี่มอเตอร์ไซค์ไปโรงเรียนในช่วงเช้ากับเพื่อนกำลังจะไปโรงเรียน
เพื่อนขี่ตัวเองซ้อนท้ายระหว่างนั้นอริต่างสถาบันตัวเองจำได้
ขี่มาตามหลังค่ะแล้วก็ไล่ทำร้ายแบบไม่ทันตั้งตัวใช้อาวุธครบมือเลยนะคะ
ทีนี้เขาบอกว่าหลังจากที่โดนทำร้ายเสร็จเขาก็มีการไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านแถวนั้น
ทีนี้น้องคนเจ็บบอกอีกด้วยค่ะคุณผู้ชมน้องบอกว่าตัวเขาเนี่ยรู้จักกับคนก่อเหตุ
เคยมีเรื่องกับเพื่อนคือคนก่อเหตุกับเพื่อนเขามีเรื่องกัน
ตัวเขาเองคนเจ็บเคยไปเป็น ตัวกลางในการไก่เกลี่ยทั้งคู่แต่ตอนนั้นไก่เกลี่ยไม่ลงตัวและคิดว่าបង ប្អូនមាន
ฝ่ายคนก่อเหตุน่าจะไม่พอใจก็เลยตามมาทำร้าย ขณะที่ด้านคดีความนะคะพี่สาวคนเจ็บบอกว่าตอนนี้
คดีความยังไม่คืบหน้าเลยแจ้งความไปแล้วแต่ตำรวจบอกว่าตำรวจบอกว่าคนก่อเหตุใส่หมวกกันน็อก
ปิดบังใบหน้าค่ะ ก็เลยไม่รู้ว่าเป็นใครแต่น้องชายคนเจ็บเนี่ยบอกว่าจำได้เพราะฉะนั้นหลังจากนี้
ครอบครัวก็เลยบอกว่าวอนตำรวจตามตัวหน่อยพร้อมกับเหมือนกับต้องไปส่งไปรับน้องไปโรงเรียน
เพราะไม่กล้าปล่อยคนเดียวเลยนะคะ อันตรายมากเลยค่ะ ฝากผู้ปกครองดูแลด้วยนะคะ ครับ